คืออยากให้เห็นสีหน้าอาจารย์สองท่านระหว่างที่กล้องยังไม่จับ
ตรวจสอบเยอะว่าเอ๊ะพี่คะทำไมพอบวกบัตรดีบัตรเสียบวกทุกสิ่งอย่างแล้ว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
นี่เป็นประเด็นหนึ่งด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้ที่พูดถึงกันเยอะ
คำถามคือเอาของอาจารย์สติธรก่อน มีกรณีการนับคะแนนกี่แบบบ้างที่คนท้วง
อันดับที่หนึ่งถ้าลายเขตเนี่ยมีคนพยายามแคปภาพมาให้ดู
ดูจากจากแอปพลิเคชันต่างนะครับที่มีการรายงานผล
พบว่าคะแนนรวมบางเขตรวมกันแล้วได้สามแสนคะแนน อืม
ทั้งทั้งที่แต่ละเขตเนี่ยไม่ควรจะเกินแสนห้าหมื่นถึงแสนหกหมื่นถ้ามาใช้สิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถูกไหมครับ
อันนี้คือแบบที่หนึ่งคือมีคะแนนล้นเกินคือ ล้นเกินจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
แต่ในเขตนั้นๆในเขตนั้นๆ ล้นไปเยอะสองเท่าตัวแบบนี้นะครับ ล้นไปเยอะด้วย
มีหลายพื้นที่เป็นแบบนั้น สองคือตัวเลขกกตเองก็น่ากังขา อืม
ที่ท่านประธานออกมาแถลงว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า
คนสงสัยมากทำไมหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงเหรอเกิดอะไรขึ้น
มันผิดไปจากความรู้สึกว่าคนต้องออกมาเยอะ จากตอนนั้นนับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ท่านแถลงอะนะครับแล้วก็เลขเลข
ตัวเลขมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากนั้นเท่าไหร่ ก็คือมีมียอดผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ สามสิบ ล้านเศษ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองล้าน ใช่เรากะกันอยู่สี่สิบล้านเนี่ย โหนี่น้อยหนักมากเลยนะ
หายไปไหนสิบล้าน อันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะคะ
ถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนจริงเนี่ยอันนี้ก็น้อยกว่ากรกตคาดอะ
ใช่ใช่ เพราะกรกตกล่าวว่าคนน่าจะแบบลุกกันขึ้นมาใช้สิทธิ์รอบนี้เยอะ
ข้อที่สามค่ะอาจารย์ค่ะ ข้อข้อที่สามก็คือว่า
ระบบการคิดคำนวณคะแนนตอนนี้กำลังเกิดข้อกังขาว่า
แต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยแทนสูตรกันถูกหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะว่าคะแนนมันป่วนจริงก็คือคะแนนเขตของเพื่อไทยอย่างที่บอก
พอพอพอคะแนนเขาเพิ่มเขาลดเนี่ยมันมีผลต่อตัวหารอืม
เวลาเราหยิบตัวหารมาหารเนี่ยเราหาเราเปลี่ยนด้วยตามไปโดยอัตโนมัติไหม
อย่างเงี้ยนะครับ มันมันก็ชวนให้ให้คิดอีกเหมือนกัน
อันนี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยคือกังขาคะแนนดิบที่เอามาตั้งต้นคิด
หรือกังขาตรงที่ว่าแต่ละที่ที่คะแนนออกมาไม่เหมือนกัน
เพราะคำนวณต่างคนต่างผิดต่างคนต่างถูก มีมีมีทั้งสองแบบ
ได้ทั้งสองแบบคือหนึ่งคะแนนดิบที่เอามาตั้งเนี่ย
ถูกหรือยังสองคือเวลาเอามาคำนวณเพื่อจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยค่ะ
มันเป๊ะตามสูตรไหม นะครับหรือหรือบางทีข้ามขั้นตอนเช่น
ไปทำเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันแต่งออกมาแล้วมันไม่มันไม่ตรงอะไรเงี้ย
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้อยู่แล้วว่าตอนคิดมาเป็นมาเป็นบัญชีรายชื่อเนี่ย
จะจะงงงอย่างนี้ อันนี้ทราบตั้งแต่ตอนที่กฎหมายออกมา จะงงงอย่างนี้
อันนี้เชื่อว่าจะงงอย่างนั้น แต่สิ่งที่น่าติดตามที่สุดก็คือคะแนนดิบ
ใช่ คะแนนดิบตกลงคะแนนดิบเท่าไหร่กันแน่ อะ ใช่ แล้วแล้วอย่างอย่างอย่างที่เรามีการรายงาน
อย่างไม่เป็นทางการตะกี้เราลองจัดตั้งรัฐบาลเราก็เห็นตัวเลขเอง
บวกกันแล้วเกินห้าร้อย จำได้ไหมที่อาจารย์ศรีธรทัก
เสียงอาจารย์เสรีธรทักขึ้นมา เกินห้าร้อยอย่างเงี้ยคือแปลว่ามันไม่ถูกเทียบ
บัญญัติยางกลับในกรณีบัญชีรายชื่อให้มันเหลือร้อยห้าสิบก่อน อืม
แล้วค่อยแล้วค่อยจบลงที่ตรงนี้ อืม ไม่ดีเหรอคะมีสสใช้เยอะ
แล้วก็กรณี พรรคเล็ก ต่างๆพรรคเล็กต่างๆที่ได้คะแนนเยอะเข้ามาเนี่ย ที่นั่งมันไม่พอ
จนคนรู้สึกว่าตกลงรายงานผลมั่วหรือเปล่า นะครับ
ตะกี้แอบไปดูแอปบางแอปเนี่ยเขตหนึ่งกรุงเทพครับ
อยู่ๆภูมิใจไทยขึ้นมาที่หนึ่ง เอ้าตกลงยังไงอะ อืม อืม อืม อืม
เลิกรักกันหมดเลย ไอ้ของพวกนี้ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือ
ต้องเป็นกรกต ใช่ครับใช่ครับเขาถึงต้องสิบสิบโมงเช้าพรุ่งนี้
แต่วันนี้กรกตปิดไปแล้ว บอกว่าขอแถลงพรุ่งนี้ ปิดไปแล้ว เลย
คือทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ยผมว่าไม่เฉพาะเรา
ประชาชนเองก็คง มีความรู้สึกไม่ต่างกัน ฉะนั้นดีที่สุด ค่ะ ครับ
ต้องทำความจริงให้ปรากฏให้กระจ่างให้ชัด แล้วถ้าแคลงใจกันอยู่อย่างนี้
เดินลำบากใช่มันจะมีปัญหาตามมาเยอะครับ เอ่ออาจารย์มันมีประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะในวงวิชาการที่ติดตามด้วยไหมคะ
กรณีการวินิจฉัยว่าลักษณะไหนคือบัตรเสียเขตไหนมีบัตรเสียลักษณะไหน
รวมถึงเรื่องของการวินิจฉัยที่อาจารย์อาจารย์เหมาบอกไว้นะคะว่าเอ๊ะบางบางอย่างเนี่ย
กฎหมายถ้าอาจารย์ตีความเองมันไม่น่าจะเข้ารักษณะบัตรเสียมันควรจะถูกนับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องบัตรที่ส่งมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยมันมันก็มีข่าวลือ
ก็ยังไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าบอกว่าบางบางครั้งบอกว่ามีบัตรที่มีการนับและมีคนไปถ่ายมา
เช่น กาไม่ได้ลงตรงช่องสี่เหลี่ยมของบางพรรคแล้วนับว่าดี แต่อีกพรรคหนึ่งการลักษณะเดียวกันบอกว่าเสีย
อันนี้เป็นเรื่องการวินิจฉัยบัตรของกรรมการประจำหน่วยแต่มีการรายงานกันอยู่เนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่ามันมากน้อยขนาดไหน นะครับตอนนี้ทุกทุกพรรค
รวมไปถึงนักวิชาการนักสังเกตการการเลือกตั้งเนี่ยพยายามที่สุดคือ
จะพยายามรวบรวมคะแนนดิบด้วยตัวเองจากหน่วยต่างๆ แล้วเอาคะแนนมาบวกรวมกันไว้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

เพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันมันเอื้อคือทุกพรรคอะเขาก็ถ้าเขามีกำลังคนเนี่ย
เขาไปถ่ายคะแนนที่หน้าหน่วยมาทุกหน่วยอยู่แล้วแล้วพอเขาตัวเลขมาบวกเนี่ย
แล้วมันถ้ามันต่างจากกรกตรายงานผลเนี่ยเยอะเนี่ยแปลว่ามีปัญหาละ
กรณีบัตรเสียตั้ง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจับตามองว่า ใช่ครับ
ถ้าเสียเพราะคนไปกาที่เราตั้งข้อสมมติฐานว่าไปกาไทยรักษาชาติ
โดยการประชดว่าฉันจะเลือกอย่างนี้เป็นบัตรเสีย
หรือบัตรเสียกรณีที่อาจารย์สันติธรว่า ดีกลายเป็นเสีย ครับ ดีกลายเป็นเสีย
ครับ เยอะนะฮะ ห้าจุดหก เนี่ย ถือว่าเยอะครับ ถือว่าเยอะ
กับ สำหรับ บัตรใบเดียวที่เรากาครั้งเดียวแล้ว ทุกทุกเบอร์ที่กาเนี่ย ล้าน กว่าฮะ
ไม่ว่าจะกาผิดกาถูกยังไงก็ดีหมดเนี่ย ครั้งที่ครั้งก่อนๆ ครับ
บัตรเสียมันเยอะเพราะว่ามันมีเบอร์แหว่ง คือมีเบอร์หนึ่งถึงสี่สิบให้เรากา
แต่ว่าบางเขตพักเขาไม่ได้ส่งพอเราไปการลงเบอร์นั้นเนี่ย
มันเลยไม่มันเลยกลายเป็นบัตรเสียแต่รอบเนี้ยเบอร์มันพอดีกับพรรค
ยกเว้นไทยรักษาชาติกรณีเดียว มันไม่น่าจะสูง เอ
ถ้าสมมุติมันมีปัญหาเรื่องคะแนนอย่างนี้นะคะอาจารย์
สมมุติว่าถ้าเป็นตามข้อสงสัยทั้งหมดแล้วมันถ่างกันค่อนข้างมาก
คือเอาส่วนตัวดิฉันก่อนนะคะส่วนตัวเนี่ยคือติดใจแค่ว่าจำ
เปอร์เซ็นต์คนออกมาใช้สิทธิ์มันน้อยขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ?ใช่

ที่รู้สึกว่าคนทั้งหมดออกมาใช้สิทธิ์น้อย
ในขณะที่มาบวกกับข้อสงสัยที่สอง
คือทำไมบางคนรู้สึกว่าอ้าวแล้วคะแนนมาจากไหนมันเกินจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ในบางแห่ง

ถ้ามีการรวมคะแนนผิดจนคะแนนเวอร์เกินในบางเขต
แต่กลับรายงานผลออกมาว่าคนมาใช้สิทธิ์น้อย
อันนี้มีปัญหาหนักว่าไอ้คะแนนที่มันเกินมามันมาจากไหน
อาจารย์พรสันค่ะอันนี้ก็ก็แก้โดยนับใหม่หรือแก้โดยกฎหมายยังไงอะ
นี่จริงที่ผมนั่งนั่งเนี่ยนะครับแล้วเงียบเนี่ยคือ

มันก็อาจจะเป็นสภาวะแบบประชาชนไงเนี่ยเหมือนกันคือ
มองไปมองมาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
คือที่ผมนั่งจิ้มจิ้มจิ้มโทรศัพท์กับอาจารย์สถิธร
คือมันเกิดการส่งข้อมูลมาให้เห็นถึงความผิดปกติ
ซึ่งซึ่งอันนี้คือคนอื่นบอกมานะครับ
ผมไม่ได้บอกคือส่งมาเยอะมากนะครับ
ก็อย่างที่อาจารย์ศรีธรบอกก็ดีว่าไอ้ตัวเอ่อ
จำนวนผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยมันดูไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
หรือว่ามีการบอกเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนที่ผิดปกติ
ตอนแรกอยู่ที่ประมาณอยู่ไม่กี่สิบ
ตอนหลังกระโดดไปที่เป็นหลักหมื่น
จากตอนแรกเนี่ยแค่ หลักสิบเอง
ฉะนั้นลักษณะแบบนี้ผมคิดว่า
ผมจึงเข้าใจ ประเด็นที่ทางเพื่อไทยเนี่ยเขาแถลง
แล้วก็บอกว่า เขาอาจจะต้องรอให้ถึงที่สุดก่อน
แล้วก็ถ้าฟังจากดูจากท่าทีของเขา

ซึ่งเขาอาจจะต้องมีการค้านจากระบบที่มันสามารถค้านได้
คราวนี้ ความรู้สึกของผมเนี่ยที่ผมเห็นภาพแบบนี้มันไม่ได้

ผมไม่ได้ไม่ได้คิดว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูทุกคนแบบจะยอมรับ
จากผลคะแนนตรงนี้ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
ประเด็นแรกเอาอย่างนี้ก่อนนะคือผมพูดในเชิงเชิงเนื้อหาในเชิงหลักการแล้ว
หนึ่ง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
มันถูกตั้งคำถามตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่คุณประยุทธ์ไม่ลาออก
ยังคงอยู่ในสถานะนายกรัฐมนตรีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
มันมีเกี่ยวมันมีเรื่องของอำนาจเรื่องของหน้าที่
อะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลการเลือกตั้งหรือไม่
อย่างไรการจัดกระบวนการเลือกตั้งหรือเปล่า
อันนี้เขาเถียงกันมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว
นะอันนี้มันมันชัดเจนฉะนั้นไอ้สภาวะการแบบเนี้ย
หรือแม้กระทั่งสี่รัฐมนตรีใช่ไหมครับที่อยู่พลังประชารัฐ
ซึ่งเขามีการเรียกร้องบอกว่าให้ท่านลาออกเถอะ

และยังอาจจะทำงานรอจนกระทั่งความเหมาะสมแล้วก็ลาออกมา
ใช่ไหมคือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประชาชนหรือว่าสังคม
กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยเขาตั้งข้อเคลือบแคงสงสัย

ตรงนี้เองเนี่ยมันจึงนำไปสู่การที่แน่นอนว่าถ้าผลเลือกตั้งออกมาเนี่ย

คือความรู้สึกผมเนี่ยผลการเลือกตั้งครั้งนี้

จะไม่ต่างกับการทำประชามติรัฐมนูล

คืออย่างรัฐมนูลหกสิบเนี่ยที่ผ่านมา
เนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่ค้าน
เขาก็จะบอกว่ามันอยู่ในบรรยากาศที่มันไม่ free and fair

ก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็จะถูกกล่าวหาว่ามันไม่ free and fair
เพราะด้วยเหตุผลประกันตั้งแต่ที่ผมได้พูดมาหลายเรื่อง
รวมถึงเรื่องของกรกตเองก็ตามที

ก่อนหน้านี้เนี่ยกรกตในเรื่องของการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย

ใช่ไหมครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
คือทุกอย่างเนี่ยมันมันเป็นผลสืบเนื่องมาเป็นเป็นลูกโซ่
นะครับฉะนั้นตรงนี้เองผมจึงมีความรู้สึกว่า

อาจจะบอกว่าเป็นการโยนเผือกร้อนหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจผมเคยวิเคราะห์ไว้ตั้งนานแล้วนะ

จะด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจของตัวคณะผู้ยกร่างเนี่ยสุดท้ายจะเป็นการโยนเผือกร้อนให้กับองค์กรอิสระ นะฮะ
จะเป็นการโยนโยนเผือกร้อนให้องค์กรอิสระแล้วเขาต้องมาแบกรับหน้าเสือแล้วเขาต้องอธิบาย ให้สังคมเนี่ย
ปราศจากซึ่งข้อเคลือบแคลงสงสัยอย่างที่อาจารย์สุภาพพูด
พอมีข้อเคลือบแคลงสงสัยเยอะขนาดนี้ค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เราจะเห็นภาพอะไรบ้าง
เหนือจากการต้องชี้แจงอธิบายของกรกตนะคะ
คือ ผมคิดว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะก็ คนก็คงยอมรับนั่นแหละ
แต่การอยู่ในตำแหน่งการอยู่ในหน้าที่การบริหารราชการต่อไปหลังจากนี้เนี่ย
ผมคิดว่ารัฐบาลต้องเตรียมรับมือกับการที่ถูกท้าทายมากขึ้น
เพราะอย่าลืมนะครับอันนี้ถ้าผมวิ่งกลับมาดูที่โครงสร้างแล้วเนี่ย
ก็คือว่าเมื่อคุณสวิตช์จากระบบไม่ปกติ เข้าสู่ระบบปกติแล้วเนี่ย ครับ
ระบบการตรวจสอบมันเยอะมากขึ้น นะมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
ไม่มีอำนาจเกี่ยวกับเรื่องของมาตราสี่สิบสี่แล้วไม่ได้มีอะไรอีกแล้วเนี่ย
มันเริ่มสวิตช์คือโอเคต่อให้ตัวรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย
อาจจะไม่ได้ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามที
แต่ว่ามันมีระบบปกติของมันอยู่ในระดับหนึ่ง ใช่ไหมฮะใน อืมอืม
เรื่องของการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องของการตั้งกระทู้ถาม
กระทู้ถามสดกระทู้ถามไม่สดอะไรอย่างนี้นะฮะ
เรื่องพวกนี้ผมคิดว่า พลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือกับเรื่องนี้
ซึ่งผมคิดว่าไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยนะ อืม
แต่ว่าโอเคก่อนที่จะเป็นช็อตนั้นเนี่ยซึ่ง เดี๋ยววันหลังอาจจะต้อง
คุณจอมขวัญก็ต้องจัด แล้วก็มาคุยเรื่องของการเมืองหลังจากการเลือกตั้ง

แต่เฉพาะหน้าเนี่ยคือกกตต้องทำความชัดเจนของการรายงานผลตอนนี้ให้ให้ชัดก่อน
ขอรูปธรรมหน่อยอาจารย์สติธรคือเอางี้นะคะคือในในโซเชียลมีเดียคุณติดแท็ก
ใจเย็นนะคะมีความสั่นสะเทือนขนาดกี่ริกเตอร์ตอนนี้ มันสับสนโกลาหล
มีพี่นักข่าวจากช่องที่คุณจอมขวัญเคยทำงานก็บอกเข้ามาสามจังหวัดภาคใต้
ในที่รายงานผลที่เราติดตามกันเนี่ยข้อมูลเนี่ย ประชาชาติใช่ไหมครับ
พรรคประชาชาติเนี่ยนิ่งอยู่ที่สองที่นั่งแต่ว่าคนที่เขาตามในพื้นที่เขาไปไล่ดูทุกทุกเขตเนี่ยเขาบอกว่าได้หก อย่างเงี้ย
มันต้องถูกสังคายนาก่อนว่าไอ้รายงานผลอย่างน้อยๆสามร้อยห้าสิบเขตตกลงใครชนะ

คือเอางี้คือกรกตท่านทราบว่าท่านต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนกระทั่งพรุ่งนี้แถลงใช่ไหมคะ
เราเนี่ย ต้องทำอะไรคะ เราคือเราตรวจสอบข้อมูลครับ

เปล่าเขาเป็นทนายคือเขาต้องไปร้อง

ไม่ต้องร้องข้อมูลมันมีอยู่ที่เขต

เราต้องระดมเครือข่ายของเราไปเช็คคะแนนก่อน
ตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดในการรายงานผล

สมมุติรายงานมาเป็นตัวเลขเป็นหมายเลขเนี่ย

ที่เราดูซึ่งความจริงเราก็ดูจากคะแนนของกรกตนะ

แต่เราก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาแค่นาทีสองนาที

ผมยังยืนยันคำเดิม
ว่าถ้าไม่ทำให้เกิดความชัดเจนนะ
ถนนสายอำนาจจะครุขระมากขึ้น

การรวมตัวการแสดงความคิดเห็น

ก็อย่าคิดว่าพวกเราจะได้นอน
คือวันนี้ไม่มีบทสรุปหรอกครับท่านผู้ชมครับ
เพราะยังไงก็ต้องรอฟังกรกตแถลง

หลังจากนั้นกระบวนการสอบถามตรวจสอบต่าง

ได้ได้ได้ทุกอย่างละค่ะ ตอนนี้อะไรได้ทุกอย่างหมดแล้วค่ะ งั้นเราลาไปด้วยกันเลยนะคะครับ